โรแมน
โร่
จีโรแมนแอนด์แฟมิลี่
Zero Man.
จีโรแมนแอนด์แฟมิลี่
วงใสใจดี happy ดีจริง
แฮปปี้ทูเกตเตอร์
Zero Man and Family. ตอนสลากเพื่อสังคม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกสองร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่
น้องตอบถูกใช่ไหมล่ะ พี่โปร่งใส
ยอมเลย พ่อยังคิดช้ากว่าน้ำใจเลย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติและผู้รับฟังทางบ
คะถ่ายทอดสดการออกรางวัลมาแล้วค่ะ

งวดนี้แม่ซื้อสลากไปกี่ใบเนี่ย
แม่ซื้อใบเดียวเองจ้า ซื้อแต่พอดีเอาไว้ลุ้นสนุก
สนุกน่ะ แม่ซื้อทุกเดือนเลย เคยถูกรางวัลบ้างไหมครับ
อืม ไม่เลยจ้ะ สมมติแม่ซื้อครั้งละหนึ่งใบก็แปดสิบบาท
หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน ออกรางวัลเดือนละ สอง ครั้ง
ก็เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เกือบ สองพัน เลยนะคะแม่
โอ้ยเสียดายเงินจังเลย น้ำใจก็คิดซะละเอียดยิบเลย
แต่ลูกก็พูดถูกนะแม่ อืม พ่อว่าแม่อีกคนเหรอ?
ว่าแต่เงินเดือนเดือนเนี้ยพ่อให้แม่หรือยังจ๊ะ
ถึงเวลาต้องซื้อของเข้าบ้านแล้วนะ ค่าน้ำ ค่า ไฟ ค่าขนม โอ้
ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่ากับข้าว ค่าอาหาร แฮปปี้ อ้าว อืม ว้าวเฮ้ย
ค่าลอตเตอรี่ฉันด้วย โอ้โห เฮ้ย จ้าจ้า เดี๋ยวพ่อเอาให้
เข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ แม่ ค่าลอตเตอรี่
แม่เอาเงินพ่อไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยเหรอ แหมแหม แม่เอาเงินพ่อไปซื้อ
ก็ถือซะว่าพ่อเอาเงินช่วยเหลือสังคมไปด้วยไง
แม่คะพ่อคะ น้ำใจงง ที่แม่เอาเงินพ่อไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่พ่อช่วยเหลือสังคม งงจริงๆค่ะ
ถ้าแม่เอาเงินพ่อแปดสิบบาท แล้วซื้อหนังสือให้น้ำใจ อย่างเนี้ย
น้ำใจไม่งง เพราะเป็นเงินที่พ่อทำเพื่อน้ำใจอะ
คืองี้นะ รายได้ของสำนักงานสลากส่วนหนึ่งส่งรายได้เข้ารัฐ
และถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจที่ส่งรายได้ให้รัฐสูงที่สุดเลยนะ
และก็อีกส่วนหนึ่งเอาไปทำประโยชน์ให้สังคม
อย่างตอนนั้นที่พ่อบอกว่าไปช่วยสำนักงานสลาก
เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆตอนที่ไปสลากสัญจรที่ชัยภูมิไง
จำได้แล้วค่ะ ตอนนั้นพ่อจีโร่กลับมาเล่าให้ฟังว่า
เด็กๆในพื้นที่น่ารักมาก อยากพาน้ำใจไปเล่นกับพวกเขาเลย
เผื่อว่าน้ำใจจะได้เพื่อนใหม่ๆ
ที่ทำงานพ่อไม่ใช่แค่เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆนะ
ยังมีอีกหลายอย่างที่สำนักงานสลากเข้าไปสนับสนุน
ทั้งด้านวัฒนธรรมศาสนากีฬาสาธารณสุข
แม้กระทั่งการสร้างตึกของโรงพยาบาล
โห เยอะมากเลยครับพ่อ
จำได้ไหมโปร่งใสที่พ่อพาพวกเราไปดูแข่งเรือยาว
หุยเล่หุยที่นนทบุรีเชียร์แข่งเรือยาวกันเสียงแหบเสียงแห้ง
แล้วก็ไปช่วยกันทำความสะอาดชุมชนของเรา
ก็มาจากการสนับสนุนของสำนักงานสลากจ้า
น้ำใจนึกว่าแม่ชวนไปเที่ยวงานเฉยๆ
ที่แท้เป็นงานที่สำนักงานสลากจัดขึ้น
เพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมเรานี่เอง
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
แม่ถูกรางวัลเหรอคะ ไม่ถูกรางวัลหรอกจ้า
แต่แม่ก็ไม่เสียใจนะ ลุ้นสนุกสนุก
ดีซะอีกที่แม่ได้ช่วยเหลือสังคม ค่ะ
แม่ดีจิต พูดจิตใจดีที่สุดเลย
โรแมน and Family โปร่งใสใจดี
Happy ดีจิ Happy together.
จีโรแมนและแฟมิลี่